คุณเบล ปิติพัฒน์ปัญญาสุขสิริ และคุณเปิ้ล รุจิราภูลเกิด
กลับมาสนุกกันต่อในช่วงที่สองกับแม่บ้านพารวยของเรานะคะ
แต่ก่อนจะสาธิตคุณแม่ชอบเก็บเค้กไว้กินคนเดียวตลอดเลย

ห้านาทีก็ได้ค่ะจะทำให้งานเราอะ สวย ขึ้นใช่ พอเราใส่รูปเสร็จสบู่เซ็ตตัวเรียบร้อยอะ ค่ะ เนียบเลยอืม ค่ะ
เราจะเอาตัวสบู่ขาวอะค่ะ ผสม สีที่เราต้องการอยากได้สีเข้ม ก็ใส่สีเยอะ ค่ะ สี ค่ะ
แต่วันนี้เดี๋ยวจะทำสีอ่อนๆให้ ดูอะ ค่ะ ใช่ สีก็ใช้ไม่เปลืองค่ะ ใช้ สีทั่วไปได้เลยค่ะอุ้ยสีอ่อนๆก็ใส่หยดนิดเดียว เองอะ อุ้ยใส่ นิดเดียวเอง อะโอ้ย สีชมพู นะ
นี่อะไรอะคะ กี่หยดคะ กลิ่นค่ะอยากได้กลิ่นแรง ถ้าอยากได้แรงมากก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ
เหรอคะเมื่อกี้ใส่ประมาณแค่สี่หยดเอง

คุณแม่เป็นคนชอบกลิ่นแรงๆเพราะว่ามันงั้นเดี๋ยวกลิ่นคุณแม่กบกลิ่นสบู่
แม่คะแม่ยังไม่เน่าค่ะแม่

นี่ไงนี่ไง หวาน อุ้ยสีชมพู

เทลงไปในตัวแม่พิมพ์ทับรูปไปได้เลยค่ะ อ๋อทับ

ต้องรอให้มันแข็งก่อนเหรอคะข้างล่าง ควร

แต่จริงๆเขาก็จะเริ่มเซ็ตตัวแล้วอะค่ะเมื่อสักครู่ จะบอกว่า เหมือน ทำวุ้นเลย อุ้ยเหมือนทำวุ้นเลย อะ โอ้แม่เหมือน
เลยอะวุ้นกะทิอะ จริง ง่ายกว่าด้วยเนาะ ขั้นตอนมีแค่นี้ค่ะ ไม่ไม่ได้ยุ่งยากมาก ต้องใช้เวลาในการรอให้สบู่แต่ละชั้นเซ็ตตัวสักครู่ แค่นี้เอง แล้วอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยสามารถหาซื้อ
ส่วนใหญ่จะถ้าเป็นเนื้อสบู่ค่ะ
ก็จะอยู่ตามร้านเคมีพันธุ์ทั่วไป

อาจจะเป็นย่านแถวสำเพ็งก็ได้ค่ะก็อุปกรณ์เยอะ
เราจะ แนะนำอยู่แล้วว่าซื้ออุปกรณ์ที่ไหนได้บ้าง ค่ะ

อุ๊ยอุ๊ยฉีดฉีดลงอยากรู้ว่ามีลูกเออเขาเรียกอะไรนะลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างชาติบ้างไหมคะ มีค่ะก็ใน
ค่ะในส่วนของลูกศิษย์ต่างชาตินะคะ
ก็จะอยู่ใกล้เคียงประเทศเพื่อนบ้านเรา
มีสิงคโปร์มาเลอินโดนีเซียนะคะแล้วก็ไปถึงดูไบหรืออเมริกาด้วย

คือด้วยความที่สตูดิโอเราเปิดมานานนะคะ
ก็จะมีพี่ที่มาเรียนเด็กโคผักอยู่แล้ว

พี่ที่สิงคโปร์ที่เป็นนักเรียนนะคะ
คือขายคอร์สแล้วก็ขายของที่เป็นสบู่ฝังลายได้เยอะมาก

คือต่างชาติเนี่ยเขาชอบลวดลายประมาณไหนอะ
ถ้าเป็นต่างชาตินะคะเขาจะชอบลายแบบเด็กวินเทจ
ดอกไม้วินเทจที่ดูเก่า
ล่ะคนไทยชอบอะไร คนไทยชอบภาพสั่งทำค่ะ สั่งพิมพ์ แล้วก็ยิ่ง เป็นหน้าตัวเองเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดช่วงไหนมีคอนเสิร์ตต่างชาตินะคะ ก็จะแบบ ใช่ค่ะ ก็จะสั่งเลย เออนี่คือถ้าทิ้งไว้
กี่นาทีคะมันถึงจะเป็น แบบนี้ สามสิบ นาทีมันจะออกมา เป็นรูป แบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรา จะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที ค่ะ ก็จะกลายมาเป็นใช่ค่ะ สวยอะจริง โอ้ยสวยสวยสวย น่ารักมากเลยคุณผู้ชม ขอถามหน่อยว่าทดลองทำมากี่ครั้ง
ถึงจะแบบทำได้ออกมาเป็นแบบนี้
ได้รู้ว่าสูตรมันต้องเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่ามันเกินหนึ่งร้อยครั้งนะคะใน

เป็นร้อยก้อนค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของความใสอะค่ะ มันต้องเสียเนาะ
ก็คือในเนื้อสบู่เนี่ยเราก็ต้องเลือกสูตรสบู่
ว่าเราซื้อสบู่จากแหล่งไหนแอลกอฮอลเยอะไหม
แล้วก็ทำให้สบู่ของเราเนี่ยสีขุ่นหรือเปล่า
ปัญหาโดยส่วนใหญ่ที่เกิดก็คือพอเราเทเสร็จใส่ลูก

ใช่เราก็จะมาทดลองกันว่าเทหนาแค่ไหนความร้อนแค่ไหน

ตายนี่ท้าทายคุณเปิ้ลหันมามีค่ะ
มีง่ายกว่านี้อีกเหรอ โอ้แต่อันนี้เราว่าสุดยอดแล้วนะเนี่ยแป๊บเดียว มีง่ายกว่านี้ค่ะ

คุณแม่ทำได้ไหมคะ ทำได้ค่ะเดี๋ยวให้เป็นคนทำเองเลย

ช่วงหน้ากลับมานะคะคอนเฟิร์มกันเลยว่าดูซิว่าเราสามคน